เดี๋ยวเราไปติดตามทางคุณสิริวัณรักษัตริย์หน่อย
เพราะว่าช่างภาพของเราช่างภาพไทยรัฐทีวีของเรานะฮะก็โอ้โหกำลังถ่ายภาพอยู่
ปรากฏว่าโดนกระสุนยางเหมือนกัน
คือเมื่อสักครู่นี้ที่เราจะคุยกับคุณสิริวัลนะครับทุกผู้ชมครับที่ท่านผู้ชมเห็นว่าเอ๊ะทำไมภาพหยุดนิ่งไปเลย
คุณสิริวัลบอกมาล่าสุดแจ้งมาล่าสุดเนี่ย ว่าเป็นจังหวะที่โดน ลักษณะเหมือนกับกระสุนยางเข้าไปนะฮะ
ก็เลยทำให้ต้องต้องหยุดก่อนนะต้องไปดูอาการก่อนนะครับ

คือณขณะนี้เนี่ย ผู้สื่อข่าวของเรา คุณภูริพัฒน์บอกว่าได้คุยกับบรรดากลุ่มผู้ชุมนุมที่ส่วนใหญ่
จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นเยาวชน หรือว่ากลุ่มอาชีวะนะฮะที่มาที่สามเหลี่ยมดินแดงเนี่ย
ยืนยันว่า จะไปแสดงออกแสดงออกเชิงสัญลักษณ์หรือว่าเรียกร้องต่างก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ
โดยเฉพาะข้อเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออกเนี่ยที่บริเวณหน้าค่ายทหารหน้าบ้านพักของนายกให้ได้
แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังคงตรึงกำลังเอาไว้นะครับ ครับ นี่คุณสิริวัลนะครับ คุณสิริวัลครับ
ได้ขยับแนวออกมาจากตรงแยกดินแดงประมาณสักเกือบเกือบหนึ่งร้อย
เมตรนะคะเนื่องจากว่าเมื่อสิบนาทีที่ผ่านมานะคะ
มีการ ยิงปะทะกันนะคะกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็มีการยิงแก๊สน้ำตาลงมาจากบนแนวทางด่วนนะคะ
ซึ่งที่เราเห็นกลุ่มควันณขณะนี้
จะเป็นการตั้งแนวสกัดของทางตำรวจควบคุมฝูงชนนะคะ
ที่มีการปรับเปลี่ยนนะคะหลังจากที่ตอนแรก
กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยได้ขึ้นไป บนอยู่บนทางด่วนได้ค่ะ
แต่ว่าหลังจากนั้นอีกประมาณสักสิบนาที
นะคะตำรวจควบคุมฝุงชนเนี่ยได้มีการนั่งรถมานะคะ
แล้วก็ได้ตีไล่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมลงไป
แล้วก็ได้ขึ้นไปประจำบนทางด่วน
แล้วก็มีการยิงแก๊สน้ำตาลงมาแนวราบ
ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่ด้านล่างค่ะต้องแตกกระเจิง

เนื่องจากว่าควันของแก๊สน้ำตามีการพุ่งลงมา

เลยต้องวิ่งหนีออกมาค่ะ
เมื่อกี้ที่สัญญาณของ ช่างภาพคุณสิริวัณรักษัตริย์เนี่ยหายไปเนี่ย

สัญญาณภาพของช่างภาพที่หายไป
เนื่องจากว่าจังหวะที่เราได้ถอยร่นออกมาค่ะ

ได้รับบาดเจ็บเป็นรอยฟกช้ำอยู่ตรงกลางหน้าอกเลยค่ะ

เราจึงต้องถอยออกมาตั้งหลักในระยะที่
ที่เราเห็นนี้นะคะว่าเป็นระยะที่ปลอดภัยแล้วนะคะ
สามารถที่จะรายงานสถานการณ์ให้กับคุณผู้ชมทางบ้าน

ยืนยันได้ไหมว่าเกิดจากอะไรฮะตรงนี้
เดี๋ยวต้องยืนยันให้ชัดเจนก่อน
ยังไม่สามารถยืนยันได้นะคะคุณสืบสกุลคุณภาคภูมิค่ะ
เนื่องจากว่าจังหวะที่เสียงดังลงมานั้นเป็นจังหวะที่ทางทีมข่าวของเราเนี่ย
กำลังที่จะถอยหนีออกมาจากควันแก๊สน้ำตาค่ะ
มีการยิง ขึ้นไปบนอากาศแล้วก็ตกในมาแนวราบนะคะ
เนื่องจากว่าควันเนี่ยได้พุ่งลงมาตกลงมาเป็นกลุ่มใหญ่เลยเนี่ย
เราไม่สามารถที่จะอยู่ตรงนั้นได้เนื่องจากแสบตาเราจึงขยับออกมา
แล้วก็จังหวะที่ขยับออกมาเนี่ยช่างภาพเนี่ยได้หลบอยู่ตรงเสาที่บริเวณคลินิกสถาบันความงามอยู่แห่งหนึ่งอะค่ะ
อยู่ตรงนั้นแล้วปรากฏว่ามีเสียงประทัดเนี่ยกระแทกลงมาที่พื้นดังเสียงดังสนั่นเลยค่ะ
แล้วก็ช่างภาพก็บอกว่าแน่นหน้าอกนะคะเราจึงเล่า
เราจึงถอยร่นออกมาในระยะที่ปลอดภัยแล้วก็มาดูอาการของช่างภาพอะค่ะ ครับ
แล้วตอนนี้ตอนนี้เขากลับมาถ่ายภาพได้ไหวแล้วเหรอเนี่ย
ตอนนี้เนี่ยก็สามารถที่จะขึ้นมาปฏิบัติหน้าที่ได้แล้วนะคุณภาคภูมิแต่ว่า
ก็ยังแน่นหน้าอกอยู่นะคะเพราะเท่าที่เราสังเกต
ดิฉันได้สังเกตดูเป็นรอยช้ำเลยค่ะ
ดูความปลอดภัยด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
เห็นบนทางด่วนยังมีควันอยู่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะบนทางด่วนเนี่ยค่ะคุณภาคภูมิค่ะคุณสุสกุลค่ะตอนนี้ที่กล้องเรา
เราสามารถจับในระยะที่สามารถเห็นเหตุการณ์บนทางด่วนได้นะคะ
ก็มีการฉายเลเซอร์สีเขียวแล้วก็มีการยิงแก๊สน้ำตาลงมาเป็นระยะนะคะ
แล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะมีการยิงผู้ไฟขึ้นไปสวนกันไปสวนกันมาค่ะ
กับทางกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่บนแนวที่ป้องกัน
ไม่ให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยได้ลุกล้ำไปในใต้ทางด่วนนะคะครับ
คือถ้าดูสถานการณ์ณขณะนี้ตรงจุดที่คุณสิริวัลอยู่ตรงนี้เนี่ย
กลุ่มผู้ชุมนุมเองก็ยังรอจังหวะที่จะเดินหน้าไปต่อใช่ไหมฮะ

กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยได้ แตกกระจายไปนิดนึงนะคะ
จังหวะที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนเนี่ยสามารถขึ้นไปยึดพื้นที่บนทางด่วนได้
เพื่อที่จะล้อมวงของตำรวจเพื่อที่จะเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งของถนนวิภาวดี
แต่ว่าจังหวะนั้นนะคะตำรวจได้ขึ้นไปบนทางด่วน

จึงทำให้กลุ่มมวลชนที่อยู่ข้างล่างเนี่ย
ได้ แตกกระเจิงออกมารวมถึงทีมข่าวของเราด้วย
แล้วก็ทำให้ช่างภาพของเราได้รับแรงกระแทกจากเสียงประทัดขนาดใหญ่ค่ะ
ถ้ามองจากภาพตรงนี้นะฮะถ้าคุณผู้ชมนึกออก
คือภาพตรงนี้เป็นมุมมองที่จะเดินหน้าไป
อีกร้อยเมตรจะถึงสามเหลี่ยมดินแดง
เลี้ยวซ้ายเข้าวิภาวดีรังสิต
เจ้าหน้าที่อยู่ด้านบนทางด่วนพยายามที่จะกันพื้นที่
ไม่ให้มวลชนเข้ามาเติมตรงสามเหลี่ยมดินแดงได้
ก็ใช้ยุทธภูมิด้านบนแต่ว่ามวลชนเอง
แม้ว่าจะถอยร่นมาแต่ก็ยังคงรออยู่ตรงนี้
รอเวลา รอจังหวะที่จะเติมมวลชนเข้าไป
ตรง ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ
นี่คือสถานการณ์ล่าสุดณขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

การชุมนุมที่ต่อเนื่องตั้งแต่บ่ายสองวันนี้นะครับ
แต่ว่าจุดหลักของการชุมนุมคาปาร์คเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้มีกลุ่มผู้ชุมนุมมารวมตัวกันอยู่ที่
สามเหลี่ยมดินแดงหรือว่าแยกดินแดง
ซึ่งก็เป็นจุดมุ่งหมายสำคัญของผู้ชุมนุมในทุกครั้ง

ก็สืบเนื่องมาจากการต้องการไปเรียกร้อง
ที่หน้าบ้านพักของนายรัฐมนตรีนะครับ
ที่ถนนวิภาวดีรังสิตขาออก ครับ
คุณผู้ชมที่ชมสดไปด้วยอยู่เนี่ยนะฮะคือตอนนี้
เสียงจะเงียบลงแล้วนะคุณนะ
ก่อนหน้านั้นมีเสียงปึงปังปังเนี่ยนะฮะ
เกิดขึ้นแต่ว่าตอนนี้ค่อนข้างจะเงียบลงแล้วนะครับ